คนร้ายอุ้มฆ่าเด็กห้าขวบนะครับ

คือเขาเนี่ยไม่พอใจ
ไม่พอใจนะครับตัวแม่ของเด็กนะ

ผู้ปกครองของเด็กชายจายอายุห้าขวบครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
บอกลูกชายถูกผู้ชายไม่ทราบชื่อ
ทำทีมารับจากโรงเรียนไปนะครับ
แล้วก็พาขึ้นรถจักรยายนหายไป

เมื่อวานนี้นะกลัวจะเกิดเหตุร้ายกับลูกนะครับ
ตำรวจนะครับตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

หมวกกันน็อกนี่ที่เรามีลูกศรนำสายตาคุณผู้ชมอยู่
ขี่รถจักรยายนฮอนด้าคลิกสีดำแดงนะครับ

พาเด็กซ้อนหน้ารถอยู่

กระทั่งสืบจนทราบว่าคนร้ายคนนี้นะครับ
คือในจายกองคำอายุสามสิบปี

กระทั่งช่วงสายของวันนี้คุณผู้ชมนะฮะ
ตอนที่จับภาพได้นะครับ

ริมหนองน้ำใกล้หมู่บ้านหนองขจาว

แล้วก็พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบสภาพศพครับ

ถูกทิ้งไว้ห่างจากศพสักประมาณยี่สิบเมตร

พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

จากการสืบสวนทราบว่าคนร้ายมีความคุ้นเคย
กับครอบครัวเด็กทำทีไปรับครับ

แล้วก็นำเด็กมาในจุดที่พบศพ

บอกว่าโกรธแค้นพ่อแม่ของเด็ก
กีดกันความรักของเขากับแฟน

คบหาอยู่กับเขานะครับปีนึงแล้ว

แล้วก็โกรธแค้นนี่แหละแล้วก็มาลงนะครับ

ล่าสุดตำรวจควบคุมตัวในจายนะครับ
ไปที่สพนตองอำเภอหางดง

อะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเอ่ยทำไมถึงทำเด็กแบบนี้ ขอโทษไหมอยากขอโทษครอบครัวเขาไหม ฮะ เราไม่รู้สึกผิดเหรอทำไมถึงฆ่าน้องเขาน้องเขาทำ
นี่แหละครับเป็นจังหวะที่นักข่าวได้เจอ

สักแป๊บหนึ่งแล้วก็พยายามจะถามเขา

ส่วนสาเหตุที่นำเด็กมาฆ่า

เนื่องจากคนร้ายเคยทำงานอยู่แถวนี้

นี้มันจุดที่แม่คนไม่ค่อยไปนะครับสามารถบังสายตาของชาวบ้านได้ครับ